รักเมียเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ารักเมียแบบนี้มันบานปลายค่ะ
คือที่สระบุรีมีสามีคนหนึ่งเขาไม่พอใจคือเขามีเพื่อนร่วมงาน
ซึ่งเมียเขากับเมียเพื่อนร่วมงานเนี่ยคือเมียเขามีศักดิ์เป็นเหมือนหัวหน้าของเมียเพื่อนร่วมงาน
ไม่พอใจเพราะเมียมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเมียของนายคนเนี้ยไม่เคารพฉันเลย อ๋อก็ไปต่อยเขาเลยค่ะ ก็ไปต่อยเขาไปหาเรื่องเขาจะไล่เขาออกจากหอพักบอกอยู่มานาน อะไรยังไง หืม
สักทีอะ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดในเทศบาลเมืองสระบุรีนะคะเป็นนาทีที่นายอภิชัยเสื้อสีออกชมพูชมพูคนนี้
เขาเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจช่วยราชการป้องกันเทศบาลเมืองสระบุรีค่ะ
อยู่ก็ถูกเพื่อนร่วมงานบุกไปนี่นี่กระชากเสื้อลากมาเลยเห็นไหม
แต่เพื่อนร่วมงานคนนี้นี่อยู่บนมอเตอร์ไซค์นะกระชากมาเสร็จปุ๊บไปจอดรถ กระชากเสร็จปุ๊บไปจอดรถ
จนอภิชัยล้มอะ นี่แค่จังหวะกระชากนะ เดี๋ยวมีเอารถไปจอด
แล้วกลับมานี่เตะ ป้าเตะตัดขาเลยเห็นไหมหงายหลังลงไปเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาเดินผ่านไปผ่านมานี่เพื่อนกับพี่ชัยที่เดินมาด้วยกันเมื่อกี้ยังกอดคอ
ยังงงอยู่เลยอะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะคะแถมก่อนหน้านี้คู่กรณีคนนี้เนี่ย
เคยบุกไปหาเรื่องอภิชัยแล้วก็พูดทำนองบอกเมื่อไหร่จะย้ายออกจากหอพักเทศบาลสักที
อภิชัยบอกเอ้าอยากให้ย้ายก็ทำหนังสือมาสิ บุกเข้าไปทำร้ายอีกค่ะ
หนังสือมาให้ผมแค่นั้นเองผมยอมออกให้เลย
มึน ไม่ได้มึนพี่ ไม่ได้มึน เหรอ ผมไม่ได้มึนพี่ มึนเหรอ
ผมไม่ได้มึน ฮะมึนเหรอมึนเหรอ พี่ทำร้ายร่างกายผมนะ ทำไมทำไม
ผมไม่ได้มึน พี่จะมา บีบอะไรผมเนี่ย ฮะ ไป ไปมึงไปซะ เดี๋ยววันจันทร์มึงเตรียมกลับสำนักเลย

นายอภิชัยคนเจ็บเขาบอกว่าโอ้โหนี่แผลผมนี่นะตั้งแต่เหนือกกหูขวาบวม
ตาขวาก็ช้ำหลังกับข้อศอกซ้ายก็ถลอกนี่ไปตรวจร่างกายแล้วแจ้งความสภ.เมืองสระบุรีเรียบร้อยแล้ว
คือเราก็ถามว่าเอ๊ะคู่กรณีนี้เป็นใครมีเรื่องกันมาก่อนไหมหรือยังไง
บอกคู่กรณีผมเนี่ยเขาเป็นคนสนิทของนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรี
ปมเหตุคือเขาไม่พอใจผมไม่รู้เรื่องอะไรชอบสั่งย้ายผมไปประจำตามจุดดับเพลิงอื่นอื่น
ย้ายไปย้ายมาอยู่เรื่อยแล้วก็ชอบไล่ผมออกจากที่พักเทศบาล
ทั้งที่ผมอยู่มาสิบปีแล้วเหตุผลที่ไล่ผมออกคือบอกว่าผมอยู่มานานเกินไปแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องคือมาจากเรื่องที่เมียเขาเนี่ยไม่พอใจที่เมียผม
ไม่เคารพเมียเขาในฐานะหัวหน้าครับ
มีเรื่องกันนานนะครับเพื่อเขาจะไล่ผมออกจากห้อง
พอทีนี้ผมบอกว่าผมจะให้ผมไปอยู่ตรงไหนเงินเดือนผมก็แค่นี้เพราะผมอยู่ตรงห้องตรงนั้นอะสิบกว่าปีแล้ว
แต่มันเป็นมันไปอยู่ที่ศูนย์ดับเพลิงอาชาแต่ตรงนั้นอะ
ผมอยู่มาสิบปีแล้ว ครับผม แล้วเมื่อเช้าที่ผมมาทำงาน
แล้ว เรื่องที่จะให้ออกจากห้องเนี่ย เอ่อถ้ามึงไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอดีแน่ครับ
ผมก็หวั่นด้วยความปลอดภัยตัวผมด้วยครับ ครับผม ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้
จะจะโดนอะไรอีก คุณอภิชัยบอกว่าเดี๋ยวผมจะยื่นเรื่องถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีด้วยเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัยและกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
วันนี้เราได้คุยกับรองนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีนะคะก็ถือว่าเป็นตัวแทนนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีแหละคุณยุทธนาค่ะ
ก็บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วใช้เวลาสามวันสอบสวนถ้าพบว่าฝ่ายไหนผิดเนี่ยก็จะดำเนินการตามระเบียบแต่ปมเหตุคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวกัน

ผมก็ ยังสงสัยว่าทำไมจะต้องอไปให้สัมภาษณ์
เพื่อจะ ให้เกิดความแตกแยกภายในองค์กรด้วย
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับเอาตามข้อเท็จจริงเลยครับ ใครผิดก็ว่าไปตามผิด ผิดว่าตามผิดครับ

ก็สุดท้ายก็ ก็ต้องลงโทษตามระเบียบครับ
พรุ่งนี้ตำรวจสพเมืองสระบุรีจะเรียกพยาน
แล้วก็เชิญตัวคู่กรณีมาสอบปากคำนะคะ